พาไปดูเรื่องราวของนางฟ้ากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

สองสาวเนี่ยเห็นหมาจรจัดมันอยู่ในคลองมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยลงไปช่วยเหลือมันขึ้นมาค่ะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยสิ
นี่เลยน้องเดินทางกลับจากโรงเรียนลงไปช่วยสุนัขตกคลองส่งน้ำ
แม่จางทราบว่าเป็นเด็กปางป่วยคนทำดีต้องส่งเสริมเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าลุงโกะแม่เมาะนะคะ
แชร์ภาพความประทับใจของสองสาวเนี่ยนะคะ
คือเนี่ยเจ้าสุนัขตัวนี้มันพลัดตกลงไปในคลองส่งน้ำแม่จาง
ในเขตอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
น้องสองคนก็ลงไปช่วยเจ้าหมาตัวนี้ขึ้นมาได้จนสำเร็จ
ซึ่งเนี่ยคือน้ำมันก็ไหลไปเรื่อยเนาะ
หมาตัวนี้ตกลงไปมันก็ไหลไปตามน้ำค่ะ
ไม่สามารถปีนกลับขึ้นฝั่งได้เลย
สาวน้อยสองคนนี้เห็นก็เลยตัดสินใจลงไปเลยนะ
ไม่ได้กลัวว่าเสื้อผ้าตัวเองจะเปียกหรือเป็นอันตรายอะไรเลย
สาวน้อยคนนึงค่อยจับแล้วก็ดันตัวเจ้าหมาตัวนี้
จนมันสามารถขึ้นริมตลิ่งได้สำเร็จดูสิเห็นไหม
คือเขาก็มาดักมันไว้ตรงนี้แล้วก็จับตัวมันไว้
ไม่แต่อยากให้คุณผู้ชมดูสีของน้ำ
ดูสีของน้ำกับความพยายามของเด็กน้องผู้หญิงสองคนเนี่ย ใช่

แล้วน้องลงไปแบบครึ่งตัวเลยนะนั่นน่ะ
ไม่ได้สนเลยว่าฉันจะเปียกไหมเสื้อผ้าจะเลอะหรือเปล่า
ใช่ค่ะซึ่งบอกเลยว่าถ้าน้องไม่ลงไปช่วย
เจ้าหมาตัวนี้มันต้องไหลไปเรื่อยแน่นอน
แล้วคุณดูคลองส่งน้ำคุณคิดว่ายาวไหมล่ะ
ยาวมากนะคะมันอาจจะหมดแรงแล้วก็ตายได้ด้วย
ก็เลยเป็นภาพวินาทีแห่งความประทับใจ
ถ่ายคลิปทันด้วยคนถ่ายอยู่ในรถเหรอ

น้องบอกว่าเป็นชาวบ้านปางป่วยตำบลนาศักดิ์อำเภอแม่เมาะค่ะ
ปรบมือให้นะที่เห็นถึงคุณค่าของชีวิตเล็ก
ไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้มองผ่านไปน่ารักมาก
ก็เป็นเรื่องที่ชวนยิ้มได้เช้าวันนี้